สงกรานปีนี้ทางด้านของพลเอกประวิทย์นั้นได้งดเปิดบ้านให้กับคนสนิท
ราชการรวมทั้งประชาชนไปอวยพรนะครับ
ขณะที่ท่านนายกเองก็ใช้ช่วงวันหยุดนั้นพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
แล้วเตือนทุกคนนั้นพักผ่อนอย่างมีสติฉลองอย่างมีสติด้วยนะครับ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีใช้เวลาช่วงวันหยุดสงกรานพักผ่อนแล้วก็ติดตามข่าวส
บ้านเมืองอยู่ที่บ้านพักแล้วก็ฝากให้คนไทยเฉลิมฉลองสงกราน
ยังมีสติและไม่ประมาทโดยเฉพาะต้องระมัดระวังการดื่มสุรา
อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาวิวาสหรืออุบัติเหตุทางถนนได้
จนสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินถ้าเกิดว่าเมาแล้วขับนะครับ
ส่วนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพระบุว่า
วันนี้เป็นวันสงกรานอดไม่ได้ที่จะนึกถึงวันสงกรานหรือปีใหม่ไทย
พร้อมขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขใจและมีความเจริญรุ่งเรือง
สิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการ

รูปภาพถือปืนฉีดน้ำแล้วก็ใบหน้าเต็มไปด้วยการถูกปะแป้งแบบนี้นะอวยพรประชาชนในสงกรานต์ด้วยข้อความบอกว่าแฮชแท็กสวัสดีวันสงกรานต์ขอให้มีแฮชแท็กอนาคตใหม่
ตลอดไปนะตลอดปีตลอดไปมีชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์เยอะ
แล้วก็โวยพรพ่อของฟ้าเยอะมากทีเดียวนะครับ
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักพลังประชารัฐอวยพรปีใหม่ไทยครับ
ขอให้ทุกคนหลุดพ้นจากสิ่งต่างที่ยุ่งยาก
ขอให้พบแต่ความสุขและสิ่งดีด้วยอนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้ทุกท่านนั้นได้พบความสุขความเจริญทุกคนนะครับ
ก็ไปปิดท้ายที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเดิมวันนี้จะมีกำหนดให้เปิดบ้านพักส่วนตัวย่านลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
นะทำบุญในวันสงกรานแล้วก็ให้คนสนิททั้งทหารตำรวจเอกชนประชาชนไปขอพร
แต่ว่าถูกยกเลิกไปครับเพราะว่าผลเอกประวิทย์นั้นต้องการใช้เวลาช่วงของสงกราน
เป็นการส่วนตัวกับคนในครอบครัวนั่นเองนะครับ